ต่ออีกหนึ่งงานประเพณีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรัง
กับงานประเพณีเก็บข้าวสมโพธิข้าวหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลาสั่งข้าวนะครับ
ตามความเชื่อเป็นการขอบคุณแม่โพศพครับ
หลังสิ้นเสียงตีกลองนะครับเปิดงานประเพณีเก็บข้าวสมโภชข้าวของนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ
ก็มีขบวนกลองยาวพากันออกโรงครับรำกลองยาวอย่างสนุกสนาน
ในพิธีสมโพธิข้าวหรือว่าทำขวัญข้าวก็จัดขึ้นเพื่อขอบคุณแม่ประสบและรณรงค์
ลดต้นทุนการผลิตข้าวในแปลงนาใหญ่ให้กับเกษตรกรนะครับ
ภายในงานเนี่ยยังมีการแข่งขันเก็บข้าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหญิงแล้วก็ชายนะครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่เป็นผู้หญิงที่เข้าแข่งขันร่วมแข่งขันถึงสิบทีม
ก็มีเวลาให้เก็บข้าวมัดเรียงกันภายในเวลา สามสิบ นาทีแล้วก็นำไปชั่งน้ำหนัก
ใครเก็บข้าวได้มากกว่าเป็นผู้ชนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีวิธีการสาธิต
ทำขนมพื้นบ้านเช่น ขนมทองม้วนนี่แหละที่ทำอยู่นี่แหละครับ
ทองม้วนแล้วก็นี่ที่เห็นขนมลา นอกจากนี้ยังมีขนมลอดช่องน้ำกะทิ
ทั้งสีเขียวและสีขาวเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนี่กำลังกวนอยู่เลยโอ้โห
น่ากินน่าทานมากกลิ่นนี้หอมฟุ้งเลยครับ
คุณได้กลิ่นเหรอคะ คนในงานเขาบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก อืม
ได้กินได้ยังไงเราอยู่ในทีวีเนี่ยเออเอ้าแล้วที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับ
เป็นกิจกรรมโยนเหรียญบาทที่ห่อด้วยริบบิ้นด้านในซ่อนหมายเลขลุ้นรางวัลเอาไว้
คึกคักเลยงานนี้ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกิจกรรมนี้ว่าการหวานพริก
คล้ายกันหวานพริกไปชาวบ้านเขาก็จะมาหยิบมัน
แล้วก็ไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ คล้ายแบบนั้น ได้สอยดาวได้จับฉลาก
ไปดูซิว่าเลขนี้เป็นของรางวัลอะไร อ่ารางวัลมีเพียบเลย
ไปดูกันหน่อยนะครับนี่แหละฮะไปแลกรางวัลมาก็มีหม้อหุงข้าว อ่า
กระทะโอ้โหของใช้ในครัวเรือน เท่านั้นไม่พองานนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ค่ะ
เป็นการแข่งขันนั่นก็คือแข่งขันว่าวหลาใบประเภทบินสูง
โดยมีผู้แข่งขันทั้งหมด สิบ ทีมนะครับ มีกติกาตัดสินว่าใครสามารถบังคับว่าวให้มีความสูงมากที่สุด
ปักดินเลย การเล่นว่าวแบบนี้ยากนะคะ ไม่ใช่ง่ายนะ
ตอนเด็กดิฉันก็เคยเล่นเหมือนกันนะ

ต้องมีเทคนิคจริงอันนี้เล่นไม่เป็นจริง
ล้ายกับจรวดกระดาษที่เราพับกันไหม อ่า

แต่ว่าวชนิดนี้พอปล่อยขึ้นไปพอมันติดลมปุ๊บมันบินขึ้นไปเลยนะ

เกิดว่าเขาวัดจากระดับความสูงนี่เขาใช้อะไรวัดนะคะ
น่าจะใช้เชือกใช้เชือกปอที่ที่เขามัด
ไม่ใช่เชือก ปล่อยเชือกไปยาวขนาดไหน ใช่ครับ
นั่นแหละฉันคิดว่าวัดจากตาเปล่าหรือว่าให้ใครขึ้นไปวัดดู
ถ้าวัดด้วยตาเปล่าผมเชื่อว่าไม่น่าจะตัดสินได้
เผื่อเขาโกงอะไร ผมแพ้ความสูง